โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตากค่ะ
คือจะมีการจัดงานปัจฉิมนิเทศ

ก็ต้องมีการโบกมืออำลาเพื่อนอะไรกันในประมาณนี้เนี่ยนะคะ
แต่ก่อนจัดงานมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะข้อความเชิงข่มขู่ แล้วก็เป็นภาพจะยิงแบบเนี้ย อันนี้

นั่นสิแต่ว่ายังไงก็ตามมันน่ากลัวแล้วเนี่ยนะคะ
หลายคนกลัวว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น
ข้อความที่เขาเขียนมันก็ต้องน่าตกใจสิคะ

ทุกนาทีที่ลั่นไก่ใจต้องนิ่งเยี่ยงนักล่า
พรุ่งนี้ปัดฉิมใครอยากได้อะไรบอก
ขออภัยนะคะอยากได้อะไรบอกกู
กูจะจัดให้อย่างสาสม
นี่เป็นข้อความแล้วก็ภาพ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เท่านั้นแหละค่ะ
ก่อนที่จะมีงานปัดฉิมนิเทศในวันถัดมาเนี่ยนะคะ

นักเรียนเขาก็ต้องมาโรงเรียน
และคนที่มาพร้อมนักเรียนและไม่ยอมกลับบ้าน

พอโรงเรียนค่ะนางสุพัฒน์เงินดีนะคะ
ก็สั่งสั่งเลยวันนี้มีงานประชิม
คุณครูเฝ้าที่หน้าประตูหน่อย
ตรวจเข้มทุกคนที่เข้าออกเป็นพิเศษ
ตรวจร่างกายด้วยตรวจกระเป๋าทุกใบด้วย
ส่วนผู้ปกครองที่มาติดตามสถานการณ์
กลัวลูกจะได้รับอันตรายอยู่ข้างนอกนะ
อย่าเข้ามาในเขตโรงเรียนรอได้ข้างนอกเท่านั้นเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ยังมีตำรวจจากสพแม่สอด

ครูจำนวนหนึ่งก็คือติดตามสถานการณ์
เดินทางไปที่บ้านของนักเรียนคนที่โพสต์นะคะ
ไปทำไมไปสั่งห้ามเลย
นักเรียนคะวันนี้นักเรียนต้องอยู่ที่บ้านนะคะ
ไปงานปัจฉิมนิเทศไม่ได้นะคะ
ซึ่งนักเรียนคนนี้ก็อยู่ที่บ้าน
ไม่ได้ออกไปไหนท่ามกลางคุณครู
ที่ไปควบคุมตัวที่ไปเฝ้าอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าน้องคนที่โพสต์เรื่องราว
ขู่ไปเนี่ยเขามีอาการทางสมองอยู่นะคะ
อย่างไรก็ตามฝากดูแลด้วยนะคะสำหรับครอบครัวค่ะ